สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้นะคะทั่วทั้งประเทศไทยมีฝนตกหนักมีฝนตกชุกค่ะแต่หลังจากนี้ฝนจะค่อยๆลดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมยกเว้นพี่น้องภาคใต้ค่ะที่ต้องระวังฝนอยู่ค่ะจากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะมีฝนลด

สงบ อุณหภูมิราว ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาค่ะ ในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฟ้ากลับมาเปิดอีกครั้งค่ะคุณผู้ชม แต่อาจจะมีฝนมากวนใจได้บ้างนะคะ ประมาณร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิเนี่ยไม่ร้อนมากนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ ไปชมความสวยงามของทะเลหมอกนะคะ บนยอดเขานะคะทำให้เป็นสีนี่เลยขาวโพลนแบบนี้คุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
คือยอดเขาหัวซานค่ะ ในมณฑลซานซีของประเทศจีนค่ะ เป็นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจีนนะคะ เพราะว่ามียอดเขาที่สลับซับซ้อนค่ะ นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบเดินทางไปมากเลย และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ